เอาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของรถราเหมือนกัน
หนุ่มชนบุรีคนนี้เขาซื้อรถซีวิกมือสองจากอ่างทอง
ก็กำลังขับรถกลับบ้านที่สัตหีบนะคะ
แต่จู่เครื่องสะดุดกลางทาง
เครื่องสะดุดยังไม่พอไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
ยังเคราะห์ดีมากที่เขาหนีรอดออกมาได้หวุดหวิดเลยนะคะ
นี่แหละค่ะโอ้โหไฟลุกท่วมจริงนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนะคะค่ะ
ขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้รถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีเทา
หมายเลขทะเบียนกไก่จอจานห้าสามขออภัยค่ะห้าสี่สามสี่อ่างทอง
ซึ่งจอดอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ ห้าสิบแปด ถึง แปดร้อย นะคะ
ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี รถเนี่ยถูกไฟโหมทั้งคันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เร่งฉีดน้ำดับเพลิงกว่า สามสิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงได้
แต่แน่นอนว่าสภาพรถก็ไม่เหลือเลยนะคะ เพราะดีที่คนขับเนี่ยหนีออกมาจากรถก่อน
จึงไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นายจรัสวิทย์ธนบัตรอายุ ยี่สิบแปด ปีเขาเล่าว่าเขาซื้อรถคันนี้มาจากร้านขายรถแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีการโพสต์ขายผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
หลังจากซื้อขายกันเสร็จก็เดินทางไปดูรถพร้อมกับจ่ายเงินก่อนจะขับรถกลับมาบ้านที่อำเภอสัตหีบ
แต่ระหว่างทางมันมีความผิดปกติค่ะก็เลยรีบจอดรถลงไปดู
ทีนี้สักพักปรากฏว่าเกิดประกายไฟแล้วก็ไฟลามอย่างรวดเร็ว
ไปฟังเสียงคนขับรถคันนี้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ มีอาการวูบผมวิ่งมาเก้าสิบฮะวิ่งตลอดทางมาเลย
เกียร์ห้ามันเหลือแปดสิบมันลงดาวเรื่อยๆผมก็นึกว่านึกว่าน้ำมันจะหมดผมก็แวะเติม เติมก็เติมได้แค่สามร้อย

ก็เลยวิ่งออกมาได้อีกสักหน่อยเอาอาการเดิมเลย
ผมเลยจอดข้างทาง แล้วมันมี แป๊บเดียวมันก็มี
แฟนบอกว่ามีไฟข้างล่างผมก็เลยรีบเข็นเข็นออก
ข้างล่างคือมองเห็นใต้ท้องมันหยดลงพื้นนะฮะ

ผมก็เลยผลักผลักรถไปอีกเผื่อว่ามันจะได้ไม่โดนประกายไฟ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้นายจรัสวิทย์เนี่ย
รอดจากการถูกไฟคลอกหวุดหวิดเลยแล้วก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่ขายรถมือสองตรวจสอบคุณภาพรถหน่อยนะคะ
ก่อนจะขายให้กับลูกค้าและอยากให้รับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะว่าตัวเองก็จ่ายเงินไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้โอนรถ
ก็เลยไม่รู้ว่างานนี้จะได้คืนเงินหรือเปล่านะคะ
และที่สำคัญนี่มามาขายหลอกขายหรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาก็เสียตังค์จ่ายไปแล้วเนี่ยพอได้รถกลับมาเนี่ยดูสิ
เหลือแต่ซากภายในพริบตา ขับยังไม่ถึงบ้านเลยอะนะคะอะน่าเห็นใจ